ทั้งสามท่านครับ วันนี้เนี่ยผมมีข้าวจี่ร้อนๆครับ
หนาวลมเย็นเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังฟืนระวังไฟหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอากาศหนาวมาลมก็แรงนะครับ
ที่สำคัญเรื่องของฟืนไฟใครจะจุดเนี่ยต้องระวังเพราะว่า
เวลาจุดไฟในฤดูหนาวเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
อากาศเย็นเขาจะจมตัวลงดังนั้นควันที่ลอยขึ้นมาเนี่ย
มันจะไม่สามารถให้จะลอยขึ้นได้สูงมากนัก ดังนั้น ก็จะกดลง
ใครจะจี่ตรงนี้ก็ระวังฟืนไฟด้วย
แต่ว่าช่วงนี้ใครที่อยากที่สัมผัสอากาศหนาว
มีโปรโมชั่นเหลืออีก สองสาม วันเท่านั้น
ก่อนที่ลมหนาวจะจางหายไปเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักอย่างอากาศเย็นมีการคลายตัวออกจากเมืองในของเรานะครับ
แต่ว่าการคลายตัวนั้นค่อยเป็นค่อยไป
ดังนั้นร่องฝนที่ปรากฏอยู่ในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยก็คือ

ซึ่งเป็นฝนที่ถูกอากาศหนาวลมเย็นดันลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนล่างประเทศไทย
หลังจากนี้ฝนก็จะค่อยเขยิบขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือใครที่เจาะเดินเรือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องระวัง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนอกจากคลื่นแล้วฝนก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
เหนืออีสานตอนบนอาจจะยังได้เจออากาศเย็นอยู่
ส่วนกรุงเทพมหานครรวมถึงพื้นที่ที่ติดกับทะเล
อาจจะต้องระวังเรื่องของฝุ่นละอองที่จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อากาศเย็นที่ดันตัวลงมาไปกดเอาฝุ่นละอองให้อยู่ติดกับพื้นดินนะครับ
หลังจากนี้อากาศเย็นก็จะค่อยคลายตัวออกฝุ่นละอองก็จะค่อยเพิ่มมากขึ้น

ส่วนอุณหภูมินั้นเหนืออีสานถ้าหากอยู่ตามบนยอดดอยยังไม่มีโอกาสสัมผัสเลขตัวเดียวอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง
ภาคเหนือเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเจ็ดองศาถึงสามสิบองศาบนพื้นราบนะครับ
ยอดดอยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหก องศาเซลเซียตยังมีโอกาสเจอน้ำค้างแข็งอยู่นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับก็มีอุณหภูมิประมาณ แปดถึงยี่สิบเก้า องศานะครับ
บนยอดภูอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสท้องฟ้า
มีเมฆเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยในช่วงนี้นะครับแต่ว่าโอกาสเกิดฝนนั้นค่อนข้างน้อยนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับพบว่าในฝั่งอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยนะครับใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องคงเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาสนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนตกอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นประมาณหนึ่งเมตรนะครับอุณหภูมิสบายๆครับประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
มาถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเช้ายังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่
แต่ว่าช่วงกลางวันก็จะเริ่มร้อนขึ้นอากาศจะเริ่มมีความชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
หมอกก็จะเพิ่มขึ้นในตอนเช้ากับตอนเย็นดังนั้นใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าหมอกในช่วงนี้อาจจะหนานะครับซึ่งเป็นอุปสรรคในการเดินทางได้
โดยเฉพาะจุดที่อยู่ตามภูเขาจุดที่มีต้นไม้เยอะคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในช่วงที่อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้งจากหนาวเย็นจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก่อนที่จะหมดฤดูหนาวเดี๋ยวผมไปจี่ข้าวจี่ต่อก่อนแล้วกันนะครับ
ตอนนี้กำลังหิวเลยนะครับคุณผู้ชม

วันนี้เขาพร้อมกับข้าวจี่เนอะ
ใหญ่มากเข้าใจว่าเขาเก็บว่าวแต่เออมันดูหนา
ทานกันได้ทั้งอำเภอค่ะ
ก็หยิบเสื้อผ้ามาใส่กันได้ ใช่ค่ะ